ไปตามติดชีวิตแล้วก็การปฏิบัติหน้าที่ของผู้ว่ากทมหน่อยนะครับ
ท่านบอกว่าเตรียมนะเตรียมจะผ่อนปลนแล้วหน้ากากอาจจะได้ถอดนะครับ
หน้ากากอาจจะได้ถอดแล้วก็ขยายเวลาเปิดผับเปิดบาร์แล้วสวนสาธารณะด้วย นะครับ
วันนี้นายชัชชาติสิทธิพันธ์นะครับผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับ
ภารกิจตั้งแต่ตีสี่ไปวิ่งออกกำลังกายเหมือนเดิมฮะ
แต่เปลี่ยนสถานที่นะครับ ไปที่รอบเสาชิงช้านะครับ
เป็นการวิ่งที่นี่เป็นครั้งแรกฮะ จากนั้นก็ไปทำงานเลยครับ
ที่ศาลาวการกรุงเทพมหานครเสาชิงช้าเนี่ยประชุมกับผู้บริหารบริษัทกรุงเทพธนาคมเป็นครั้งแรก
ไปดูรายละเอียดกัน รายละเอียดสัญญาการเดินรถไฟฟ้าสายสีเขียวที่จะสิ้นสุดในปี
ก็มาต้องตรวจสอบกันหลายเรื่องครับทั้งภาระหนี้สินดอกเบี้ยหากมีความจำเป็น
กรุงเทพมหานครจะกู้เงินมาชำระหนี้สินครับซึ่งต้องคุยกับรัฐบาลให้รอบคอบก่อน
คาดว่าจะได้ข้อสรุปภายในหนึ่งเดือนนี้ สิ่งที่
มหานครอยากจะทำที่สุดมากที่สุดตอนนี้คือเร่งคืนหนี้สินให้รัฐบาลให้เร็วที่สุดและอยากขอให้กรุงเทพมหานครมาดูแลเรื่องการเดินรถเองเพราะถือเป็นสมบัติของคนเมืองครับ
ส่วนเรื่องค่าโดยสารที่หลายคนลุ้นว่าจะมีแนวโน้มถูกลงไหมนะถูกลงไหมนะ

แต่ที่เราต้องดูอีกทีว่าไอ้ความสัมพันธ์ระหว่างแต่ละหน่วยหน่วยเป็นอย่างไร
ซึ่งผมคิดว่ามันก็มีจุดที่ต้องไปดูละเอียดอีกทีนึง
แล้วเชื่อว่ามันมันน่าจะมีจุดที่เราต่อรองให้ให้มันถูกลงได้
เพราะว่าเพราะว่าจริงแล้วเรื่องการต่อสัญญาไปถึงปีศูนย์สองเนี่ย
มันเป็นการต่อที่ยาวยาวมาก
แล้วเราไม่มีอย่างที่เราก็ยืนยันตลอดว่ามันเป็นการ
ไม่ได้มีการผ่านพรบลงทุนที่มีการแข่งขัน
เพราะเราก็ไม่รู้หรอกราคาที่สมควรควรจะเป็นเท่าไหร่
ส่วนการผ่อนคลายมาตรการโควิด สิบเก้า ให้ถอดหน้ากากอนามัย
ท่านบอกว่าจะหารือกับสำนักอนามัยแล้วก็คุณหมอก่อน
คือก็อยากจะให้ผ่อนคลายมาตรการให้เร็วที่สุดนะ

ถอดหน้ากากอนามัยในที่โล่งแจ้งและอากาศถ่ายเทสะดวกแล้ว
ที่ชายหาดแล้วสวนสาธารณะแล้วสนามกีฬาก็ได้
ซึ่งกรุงเทพกับภูเก็ตมันเป็นเมืองท่องเที่ยวไม่ต่างกัน

แต่ยังระบุเวลาแน่ชัดไม่ได้ว่าถอดหน้ากากได้เมื่อไหร่
ขณะนี้นะครับให้สวมหน้ากากในสถานที่ปิดอากาศไม่ถ่ายเท
และมีคนร่วมกิจกรรมจำนวนมากไปก่อน
ขณะที่การขยายเวลาเปิดสถานบันเทิงไปถึงตีสองนะฮะ
คือขณะนี้อนุญาตให้เปิดถึงเที่ยงคืน
เดี๋ยวจะไปหารืออย่างเร่งด่วนอีกเช่นกันนะครับ
แล้วก็เล็งเอาไว้แล้วนะฮะ
คือแม่จะไม่ใช่แค่ผับบาร์เท่านั้นนะ
แต่สถานประกอบการและสวนสาธารณะเดี๋ยวจะขยายเวลาด้วย
ปิดท้ายนะครับคุณผู้ชมฮะวันนี้ไปดูซิว่าผู้ว่า

ริงๆด้วย ไม่เอานะ คั่วไก่อีกหนึ่งจานจากธรรมดาโต๊ะสี่นะ
ไม่รู้ว่าเย็นนี้จะกินอะไรน่าจะลอก
มื้อนี้ต้องบอกว่านักข่าวเป็นคนชวนอาจารย์ชัดชาติ
ไปกินข้าวเพราะว่าเห็นจะไปกินข้าวพอดีเจอกันระหว่างทาง
อาจารย์ชัดชาติก็โอเคไปก็ไป
ก็ไปนั่งกินร้านที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเย็นตะโฟประตูผีน่ะ
เมนูก็มีสองอย่างมีเย็นตะโฟกับก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่
นี่แหละฮะ เป็นวิถีชีวิตของ ท่านผู้ว่านะครับ